ดูเรื่องต่อไปค่ะหลายคนดูข่าวกันมาสักพักเริ่มหิวแล้ว
เรามีร้านดีมาแนะนำคุณผู้ชมด้วยนะ
ต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
และสำหรับใครที่เป็นสายแซ่บห้ามพลาดเลย
ที่สำคัญนะคะเขาเด็ดทั้งรสชาติอาหารและเด็ดทั้งพ่อค้าเลยค่ะ

ไม่ได้โรงลิเกคุณเห็นไหมคุณดูดีเนี่ย
ดูมีฝาหม้อมีหม้อต้มก๋วยเตี๋ยว
นี่ดิฉันพาคุณไปหาของกินเด็ดอร่อยที่รับรองว่าคุณสั่งแล้ว
เหมือนฝาผนังนะผนังโรงลิเกเหมือนกันนะเออดึงดูดมากเลยค่ะ
เพราะว่าพ่อค้าเขาแต่งตัวด้วยชุดลิเกแบบเต็มยดเลย
แต่งหน้าทาปากนะขนตานี่เด้งวับเลยขายไปก็ร้องลิเกไป
หน้าตายิ้มแย้มมีความสุขพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวหน้าหวานคนนี้
ชื่อว่าอันตัวเรามีนามว่าสนอแสงมณี คิดว่าจันทโครบ
เราเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลิเกเติบโตมาในคณะลิเก
พ่อเราเป็นเจ้าของคณะแต่เราไม่ได้เป็นโจรแห่เราเป็นพระเอกลิเก
อหน้าหวานขนาดนี้ก็พระเอกแหละ แต่กาลเวลาเปลี่ยนไป
ลิเกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่นิยมในปัจจุบันใช่ไหม
การแสดงลิเกก็มีเด็กรุ่นใหม่ที่เขามีความสามารถขึ้นมามากก็เลย
ลองนำวิชาที่คุณพ่อสอนอย่างการร้องลิเกเล่นลิเกเนี่ยนะคะ
มารวมกับการทำมาหากินอย่างการขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
คุณแม่ให้มาคุณพ่อกับคุณแม่ให้สูตรให้เคล็ดลับมาก็นำมาขาย
คุณพี่สนอเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากหยุดลิเกนะ
ก็เลยตกแต่งร้านให้เป็นเหมือนโรงลิเก
เคลื่อนที่เรียกได้ว่าก้าวตามพ่อเดินตามแม่
แล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครของเขาด้วย
ดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้ดีเลยนะคะ
แล้วเมนูเด็ดที่ลูกค้าชื่นชอบมากที่สุดก็คือ
เมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณดูนะเลย
กลืนน้ำลายเลยเนี่ยวิธีการปรุงของเขาคุณจะดู
แตกต่างจากร้านอื่นมากคือเขาเนี่ย
จะปรุงรสชาติลงไปในนี้เขาลวกก๋วยเตี๋ยวลวกเส้นลงไปในชามก่อนนะ
แล้วเขาจะนำเครื่องต้มยำมีพริกมะนาวสด
น้ำปลาน้ำตาลถั่วลิสงคั่วหอมเลยเนี่ย
ใส่ลงไปในนี้เครื่องปั่นอเนกประสงค์
แล้วหลังจากนั้น ปั่น
ปั่นเสร็จป๊าบผสมกันเต็มที่แล้ว
ก็เทลงไปคือเนี่ยชามต่อชามปรุงกันแบบ

ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาบอกว่า
อร่อยมากทุกคนที่ไปลิ้มชิมรสแล้วติดอกติดใจกันหมด
ใครอยากจะไปทานแวะเวียนกันไปได้ปกติเนี่ยนะคะ
คุณพี่เขาขายตาม อำเภอนครชัยศรีไปถึงสามพรานไปเรื่อย
บางครั้งก็จะจอดแถววัดไร่ขิงสามพราน
วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีด้วยนะคะ
หรือว่าขับแวะไปเรื่อยตามบ้านเรือนในชุมชนบ้าง
แต่ถ้าใครอยากรู้คุณพี่เขาอยู่ไหนโทรไปสอบถามก่อนได้

รับรองว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน